เดี๋ยวมิ้วขอเล่าต่อเนื่องจากน้องคิงเลยนะคะก็จะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากที่โรงพยาบาลนะคะ
สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากโรงพยาบาลก็คือ หนี แยกย้ายกันหลบหนี
กลุ่มของกำนันนกแยกย้ายกันหนีและประเด็นที่โอ้โหถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
มีรถตำรวจนำขบวนให้ด้วยอันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิด
สามทุ่มครึ่งกำนันนกนะคะหนีออกมาจากจุดเกิดเหตุ
เป็นรถฟอร์จูเนอร์สีขาวนะคะกำนันนกนั่งอยู่ในรถฟอร์จูเนอร์สีขาวนี่แหละค่ะ
มีรถจักรยานยนต์ของตำรวจขี่ตามหลังไปด้วย แล้วรถทั้งสองก็กลับรถไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
เนี่ยฟอร์จูเนอร์สี ขาวมีรถจักรยานยนต์ของตำรวจ ครับ
แล้วก็จะเห็นขบวนรถของกลุ่มกำนันนกเป็น เอส ยู วี ตามกัน
คุณผู้ชมลองสังเกตนะคะเหมือนกับเป็นขบวนเลย เห็นไหมคะ
แล้วก็รอจังหวะกลับรถในทางเดียวกันก็สอดคล้องกับที่พยานให้การว่า
เห็นขบวนรถของกำนันขับตามกันมาเป็นขบวนหลายคัน
ต่อมาค่ะจะเห็นรถจักรยานยนต์ของผู้ชายใส่ชุดสีเหลือง
นี่นะคะคนนี้คือในโบ๊ทที่เป็นเจ้าหน้าที่เรือนจำค่ะ
ที่เป็นคนเอาเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดไปโยนทิ้งคลองอะค่ะ
นี่ค่ะตามภาพนี้เลยกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
เยื้องจุดกลับรถอะนะคะจะเห็นฟอร์จูเนอร์สีขาว
นี่เป็นรถของกำนันนก มีจักรยานยนต์ของตำรวจ
ก็เนี่ยเลี้ยวกลับกันไปอีกฝั่งหนึ่ง สามทุ่มสามสิบเอ็ดนาที
คลิปจากกล้องวงจรปิดอันนี้สำคัญ วินาทีหลบหนีกลุ่มของกำนันนก
และในน่องมือยิง พากันขับรถมามุ่งหน้าไปที่วัดตากล้อง
คันแรกจะเป็นฟอร์จูเนอร์สีขาวกำนันนกนั่งอยู่
แล้วมีรถจักรยานยนต์ตำรวจตามมาใช่ไหมคะแล้วก็
ถ้าสังเกตดีรถจักรยานยนต์
ตำรวจที่ขี่ตามใส่เครื่องแบบอยู่เลย นี่ใส่หมวกกันน็อกขาวอะ ครับ
อาจจะเป็นสายตรวจของตำรวจหรือเปล่าแล้วเห็นกระบะขาว
เป็นรถของกลุ่มกำนันนกตามมาด้วย เอส ยู วี ขาวหลังคาดำ
ตามมาด้วยรถจักรยานยนต์อีกสามจักรยานยนต์เนี่ย
คันแรกเป็นของตำรวจซ้อนสองกันมาคันที่สองก็คือผู้ชายชุดสีเหลือง
คือในโบ๊ทเจ้าหน้าที่เรือนจำที่เป็นคนเอาเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดไปโยนทิ้งคลอง
คันที่สามเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคุ้มกันขบวนค่ะ
ตำรวจมาคุ้มกันขบวนการหลบหนี คือถ้านับขบวนรถทั้งหมดเนี่ยนะคะ ครับ
เจ็ดคัน ฟอร์จูเนอร์สีขาวอันนี้กำนันนกนั่ง
จักรยานยนต์ตำรวจคันที่หนึ่งกระบะขาวอันนี้ก็เป็นพักพวกของกำนันนก
เอส ยู วี ขาวหลังคาดำรถจักรยานยนต์คันที่สอง
รถจักรยานยนต์เจ้าหน้าที่ราชธรรมรถจักรยานยนต์ตำรวจคันที่สาม
ไล่เรียงกันไปแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวมี วงจรปิด มุมต่อเนื่องกันครับ
จะเห็นขบวนรถขับผ่านไปค่อนข้างจะเร็วมากแล้วก็จะเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด
ที่บริเวณสวนหย่อม ก็จะเห็นขบวนรถเนี่ยผ่านไปอย่างรวดเร็วขึ้นจุดต่างๆ ฮะ
เหล่านี้มันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนมาก ประเด็นที่ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์ ครับ
อย่างหนัก ว่าโอ้โห ตำรวจถูกยิงในงาน อืม
เสียชีวิตหนึ่ง บาดเจ็บหนึ่งแต่สิ่งที่ตำรวจทำก็คือก็เอาล่ะมีตำรวจในงานส่วนหนึ่ง ครับ
พาคนเจ็บไปโรงพยาบาลแล้วที่เหลือล่ะ ที่เหลือคืออะไรคะเออใช่
คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อย่างที่สังคมตั้งคำถามนะครับ
ว่าเอ๊ะทำไมทำไมถึงมีการพากันหลบหนีด้วย

เดี๋ยววงจรปิดมุมต่อเนื่องที่พี่มิ้วเล่าขึ้นต่อได้เลยนะฮะ

และจะมีวงจรปิดมุมตรงสวนหย่อมใช่ไหม

สังเกตมุมจอซ้ายมือจะเห็นกลุ่มขบวนรถกำนันนก
นำโดยฟอร์จูเนอร์และมอเตอร์ไซค์ขับผ่านไปทางมุมจอข้างบน

กลุ่มพักพวกกำนันบางส่วนเลี้ยวไปทางขวา
เอาเซิร์ฟเวอร์วงจรปิดไปทิ้งในคลอง
เหล่านี้จะเป็นเส้นทางที่เชื่อมโยงกันนะครับ
ภาพมันจะมืดหน่อยประมาณสามทุ่มกว่า

อีกกลุ่มหนึ่งคือพาคนเจ็บไปโรงพยาบาล
มีบางคนเอาเซิร์ฟเวอร์ไปทิ้งเหมือนจะพยายามทำลายหลักฐาน
ทีนี้ครับกำนันนกเนี่ยไปทางนี้
ในขณะที่หน่องมือยิงเนี่ยนะฮะแวะไปหาเมียที่ราชบุรีที่บ้านโป่งใช่ไหมครับ
ลองดูกันหน่อยเส้นทางสี่ทุ่มสี่สิบสองนาที
มีกระบะฟอร์ดสีขาวของหน่อง ขับเข้าไปในพื้นที่ราชบุรีครับ
มุ่งหน้าไปที่บ้านของเมียที่บ้านโป่ง
โดยจะเห็นนะฮะว่ากระบะคันสีขาวขับมาค่อนข้างเร็ว
จากนั้นครับผ่านไปอีกประมาณสิบกว่านาที
ทุ่มสามสิบห้านาที
เดี๋ยวสังเกตจอซ้ายมือนะฮะในหน่องเนี่ยขับกระบะผ่านวงจรปิดอีกตัวหนึ่งไปอย่างรวดเร็ว
นี่ครับ ขับผ่านไปนะฮะมีร้านค้าอยู่ฝั่งด้านขวา
แล้วตอนนั้นมีรถชาวบ้านเนี่ยขับผ่านไปมาเล็กน้อย
จุดนี้ใกล้ถึงบ้านในหน่องแล้วครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
วงจรปิดที่หน้าร้านค้าแห่งหนึ่งจะเห็นว่ากระบะขาวของในหน่องเนี่ยขับผ่านเข้ามาภายในซอย
นี่ครับ ตรงจุดนี้นะฮะ
ห่างจากที่บ้านในหน่องประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร
จากนั้นในหน่องเนี่ยแวะไปเอาของที่บ้านแล้วก็ไปหาเมียครับใช้เวลาไม่กี่นาที
ก่อนที่ในหน่องเนี่ยจะขับรถออกมาทางเดิม
เมื่อกี้คือขับเข้าไป นี่สวนทางออกมาฮะ นี่ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ไปหาเมียแล้วเรียบร้อย ขับออกมาทางเดิมผ่านร้านค้าแห่งนี้อีกครั้ง เพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับ
เวลาผ่านไปครับสองทุ่มสามสิบหกนาทีกระบะในหน่องขับกลับออกมาทางเดิมอย่างรวดเร็ว
สี่ทุ่มสามสิบหกนะฮะยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาทีเมื่อกี้นี้เส้นทางนี้ที่บอกว่าด้านขวาเป็นร้านชำเนี่ย นายหน่องเขาขับเข้าไป และหลังจากนั้นสี่ทุ่มสามสิบหกเขาขับย้อนกลับมาครับ
ขับผ่านร้านค้าตรงจุดนี้อีกครั้ง หลังจากแวะกลับไปที่ บ้านไปหาเมียเรียบร้อยแล้วในหน่องนั้นขับกลับออกมายังถนนใหญ่ แล้วหลบหนีไปต่อที่กาญจนบุรี อืม
จนกระทั่งตำรวจนั้นติดตามล่าตัวจนเจอและก็ไปถูกวิสามันในที่สุดนั่นเอง
นี่ก็จะเห็นนะครับว่าพฤติการการหลบหนีของนายหน่องนั้นใช้เส้นทางไหนอย่างไรช่วงระยะเวลากี่โมงก่อนที่จะหนีเข้าพื้นที่กาญจนบุรีนั่นเองครับ